มันก็มีคนมักง่ายที่หากินในช่วงวิกฤตแบบนี้เหมือนกันนะ
ถ้าใครที่เล่นโซเชียลมีเดียหรือว่าเล่นเฟซบุ๊ก
แล้วไปเจอเฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่าชื่อว่าค่อมชวนชื่น
แล้วรูปโปรไฟล์เป็นรูปนี้ค่ะเป็นรูปนาคอมกับภรรยา
แล้วโพสต์ลงไปในนั้นบอกว่าใครสนใจเงินกู้ทั้งในและนอกระบบ
อ้างว่ากู้ได้เป็นแสนนะไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน

ถ้าเห็นแบบนี้นะคะอย่าคลิกนะคะ
อย่าหลงเชื่อเด็ดขาดเลยนะคะเพราะว่านี่คือการแอบอ้างค่ะ
แล้วคนที่เดือดสุดรีบแจ้งเลยว่านี่คือของปลอม
ก็คือตลกรุ่นน้องคนสนิทพี่บอลเชิญยิ้มนั่นเองนะคะ
เมื่อคืนนี้พี่บอลเขาโพสต์แบบดุเดือดมากหลังจากที่เห็นเนี่ย
เขาบอกว่าคุณเป็นใครเนี่ยถึงมาหาหากินน่ะนะ
ถึงมาหากินแบบนี้เอารูปแล้วก็ชื่อพ่อกับแม่เนี่ย
มาปล่อยเงินกู้แล้วก็ให้แอดไลน์ไปด้วย
โอ้โหคุณค่ะอย่ามาหากินกันแบบนี้
นี่พี่บอลบอกแบบนี้อย่าไปหลงเชื่อนะ
เมื่อทำแบบนั้นแล้วยังไงก็อยากจะให้รีบลบออกด่วนไอ้เลว
พี่บอลขึ้นมากเลยเดือดจัดมากเลยเห็นไหมคุณผู้ชม
แล้วก็ต้องเตือนกันเพราะรีบเตือนหน่อย
เริ่มมีคนหลงเชื่อค่ะเข้าไปคอมเมนต์ว่าสนอกสนใจ
ยิ่งช่วงนี้คือต้องบอกว่าคนเดือดร้อนเห็นไหมคนมีความทุกข์กันเยอะ

แฟนคลับพี่บอลก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น
แล้วก็ต่อว่าคนที่แอบอ้างจิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย
หลายคนบอกว่าให้พี่บอลรีบไปแจ้งความด้วยนะ

แล้วก็มีคนช่วยกันกดรีพอร์ตเยอะแยะนะคะ
ต้องบอกแบบนี้ว่าถึงในช่วงนี้

มิจฉาชีพก็อย่ามาตอนนี้เลยนะคะ
ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กันดีกว่านะคะ